เรามาต่อกันนะครับที่เรื่องราวของวอเล็กบอลนะครับ
อเล็กบอลเนี่ยชิงแชมป์เอเชียที่ถ่ายทอดไปทางไทยรัฐนะครับ
การเล่นของทีมไทยก็เต็มที่แล้วครับกับการเจอกับคาซักสถานนะครับ
เราก็พยายามแก้จุดบกพร่องแล้วก็ใส่ผู้เล่นหน้าใหม่ลงไปในรายการนี้
แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเด็กยุคใหม่ที่สูงของเราเนี่ยก็มีโอกาสในการพัฒนาให้ทีมไทยนั้น
ก้าวขึ้นไปเทียบชั้นนะครับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยให้มันดูใกล้เคียงกันมากขึ้นครับ
แข่งที่นครปฐมนะครับไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม
เพื่อจัดอันดับนะครับประกบคู่ในรอบแปดทีมครับ
ทีมไทยก็เจอกับคาซักสถานนะครับด้วยชื่อชั้นเนี่ยก็พอสู้กันได้อยู่ครับ
ไทยก็มีปัญหาในช่วงเซตแรกนะครับ
เสิร์ฟเสียง่ายขณะที่ทางคาซักสถานก็เล่นแน่นอนกว่า

เซตที่เขาแพ้เราเนี่ยเขาเสิร์ฟไม่ได้นะครับ
จังหวะเสิร์ฟบอลของเขาเนี่ยเสิร์ฟได้ไม่ค่อยดีหลุดไปบอลแรกเราก็เข้า
ก็เป็นว่าทีมไทยนั้นก็ได้เซตกลับมาแต่สุดท้ายนะครับแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซต
หลังเกมนะครับโค้ชยุ่นนาวากาโท มนชัยสุวจิรกุลก็บอกว่า
ข้อผิดพลาดเกมนี้อยู่ที่การรับบอลต้องยอมรับว่าคาซัคสถานนั้นเสิร์ฟได้ดี
โดยรวมก็พอใจลูกทีมนะครับในเกมนัดนี้ครับ
เรามีได้ก็ได้ทัวร์นาเมนต์นี้บอกบอกตรงๆนะว่าทุกทีมมาเนี่ย
เตรียมทีมมาอย่าง ใหญ่ๆหนักๆแล้วก็เราสามารถส่งเด็กใหม่ๆ

มันไม่มีของง่ายๆให้เราเรานั่นฮะ
เราต้องเล่นถ้ามีโอกาสส่งเด็กใหม่ก็

นะฮะเพราะว่าก็รู้อยู่อิหร่านมาก็
พรุ่งนี้นะครับจะหยุดพักการแข่งขันหนึ่งวัน

กันยายนนี้แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ

ผลงานของทีมชาติไทยได้นะครับ